ก่อนที่เราจะได้ฟังการแถลงจากทีมหมูป่าเองนะคะ
เราก็ไปคุยกับทางครอบครัวของทีมหมูป่ามาเรื่อยเป็นระยะนะคะ
ญาติญาติทางครอบครัวก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ยืนยันมาโดยตลอดนะคะว่า
หลังจากนี้เนี่ยจะให้ทีมหมูป่าบวช
อุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซม
แล้วก็ถือว่าเป็นการบวชแทนคำขอบคุณ
ให้กับทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานที่มาช่วยเหลือนะคะ
ตั้งแต่ค้นหากู้ภัยนำออกมาจนทุกคนปลอดภัยได้นะคะ
คือทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกันก่อนนะคะ
ว่าแต่ละครอบครัวเขาว่างช่วงไหนอะไรยังไง
อยากจะให้บวชพร้อมกันนะคะ
นางคำคำแก้วอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นคุณยายของน้องพงศ์ค่ะ
น้องพงศ์ก็คือเด็กชายสมพงษ์ใจวงอายุสิบสามปี
เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่านะคะ
คุณยายคำเนี่ยบอกว่าไปเฝ้าหลานที่โรงพยาบาลเกือบทุกวันเลยค่ะ
แต่ก็ได้แค่ยืนคุยกันผ่านห้องกระจก
น้องพงศ์ก็ฝากบอกคุณตากับคุณอาว่าไม่ต้องห่วง

หลังจากออกจากโรงพยาบาลอยากกินน้ำพริกหนุ่ม
อยากกินข้าวผัดไข่ดาวนี่นะคะ
คุณยายของน้องพงศ์บอกว่าถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดี

อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ผู้ที่คุ้มครองปกปักรักษาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
บวชให้กับจ่าแซมนาวาตรีสมานกุนัน
อดีตหน่วยซิลที่สละชีวิตเข้ามาช่วยเหลือทีมหมูป่านะคะ
ถือว่าการบวชเป็นการขอบคุณทุกฝ่ายทั่วโลกเลยค่ะ
ที่เข้ามาช่วยเหลือจนทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้ครบถ้วนและปลอดภัย
ในในความคิดของยายเนี่ยยายอยากจะให้หลานบวชกะครับ

ยายก็ว่าอยากคือโหวตออกมาเนี่ยเขาโหวตให้สามวันเจ็ดวัน

แล้วก็บวชอุทิศส่วนกุศลให้ใครของครับ
อันอันอันที่เจ้าเจ้าทำนั่นน่ะบทเถิงป่นบทป่นวาบมันเนี่ยนั่นน่ะ

ขอบคุณที่เห็นคนที่ช่วยนั่นเนี่ยขอโทษเปิ้นเนี่ยขอ
ขอบคุณที่กูเจ้ากูป้าอันที่ในเมืองไทยไปนอกประเทศเชงๆนั่น
ยายก็ลืมคิดชื่อยายก็ขอบคุณเสียงหมดค่ะ อยากอยาก
อยากจะบวชให้จ่าแซมก่อน

ด็กชายประจักษ์สุธรรมน้องโน้ตเนี่ยอายุสิบสี่นะคะ

คุณยายเกียงคำบอกว่าหลังจากหลานชายได้รับการช่วยเหลือออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ดีใจมากนะคะไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเกือบทุกวันเลย
รู้สึกเสียใจมากที่จ่าแซมเสียชีวิตขณะเข้าไปช่วยเหลือ
ขอยกย่องให้จ๋าแซมเป็นวีรบุรุษถ้ำหลวง
เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นเช่นเดียวกันค่ะ
คุณยายบอกว่าอยากจะให้น้องโน้ตบวชบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมในเวร

ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะทำพิธีบวชแบบยกทีมนะคะ
ก็คือจะบวชแบบพร้อมเพลียงกันทั้งสิบสามคนทีมหมูป่า
หรือไปเรียนตามปกติแล้วเนี่ยไม่อยากจะให้ไปรบกวนหลานนะคะ
อยากจะให้หลานมีชีวิตเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปค่ะ
คือคุณยายบอกว่าเดี๋ยวนักข่าว จะไป ถามอะไร ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจหลานชายนะคะ นี่กระเป๋าน้องน้องน้องน้องไตตันนะ
เพราะว่าหลังจากกลับมาที่บ้านแล้วทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็จะให้ คณะ ครูนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ไปช่วยติดตามเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็สภาพจิตใจให้ด้วย

ทั้งน้องสิบสองคนกับโค้ชเอก
มีความเป็นอยู่อย่างไรที่บ้านที่ครอบครัวชุมชนเป็นอะไรยังไงบ้าง

ส่วนที่โรงเรียนนะครับโรงเรียนดรุณราชวิทยาตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนของเด็กชายเอกรัฐวงศุกร์จันทร์หรือว่าน้องบิว
อายุสิบสี่ปีที่อยู่ชั้นมสองนะครับก็เป็นหนึ่งในทีมหมูป่าที่ไปติดถ้ำหลวงอยู่นะครับ
วันนี้เพื่อนร่วมชั้นเรียนพร้อมใจกันวาดรูปน้องบิวแล้วก็เขียนข้อความลงกระดาษความยาวเกือบสองเมตรนี่นะฮะ
ก็เตรียมจะมอบให้กับน้องบิวในวันที่ออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็นำผลงานการวาดภาพของน้องบิวที่วาดไว้ก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะไปติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยได้เอามาแสดงให้ดูด้วยนะครับแสดงว่าเป็นเด็กที่วาดภาพเก่งนะฮะ
นายจิรัตการสุวรรณการสุวรรณการนะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนดรุณราชวิทยาบอกว่าน้องบิวเป็นคนชอบทำงานด้านศิลปะ แล้วก็ชอบเล่นฟุตบอลด้วย
แล้วก็ยังอยู่ทีมดุรยางของโรงเรียนด้วยนะ เมื่อน้องบิวกลับมาเรียนตามปกติทางโรงเรียนก็จะจัดพิธีรับขวัญให้
เพื่อที่ว่าน้องบิวสามารถทบทวนได้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนนะครับ
ซึ่งจะทำให้เขาสามารถทบทวนวิชาเหล่านี้ ย้อนหลังได้ ซึ่งตรงนี้เรากำลังเริ่มทำได้ประมาณ หนึ่งวิชาอยู่นะครับครับตอนนี้
คือตอนนี้เรา ได้ร่วมกับทางเขตนะครับทางเขตพื้นที่ซึ่งวันนี้ก็จะเชิญไปประชุม
ภาพจิตใจเด็กนะครับว่าโรงเรียนควรจะทำยังไง ควรจะปฏิบัติยังไง
ซึ่งเราก็ต้องเอาในส่วนเนื้อหาตรงนี้มาบอกให้เพื่อนทุกคนของน้องบิวได้ทราบ
แล้วก็กลุ่มนักเรียนนะครับในโรงเรียนทั้งหมด
เนี่ยค่ะทีนี้เพื่อนของน้องบิวนะคะอยู่มสองทับหนึ่ง
ก็ช่วยกันวาดรูปนะคะเป็นลายเส้นอย่างที่เห็นอันนี้ค่ะ
แล้วก็มีข้อความเขียนบนกระดาษสีน้ำตาลเกือบสองเมตรนะคะ
เดี๋ยวเตรียมให้น้องบิวเป็นกำลังใจเวลากลับมาเรียนตามปกติ
เพื่อนบอกว่าอยากกินหมูกระทะใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปมาเรียนแล้วเดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะค่ะ
ครับอ่า จะมีการบูมให้น้องบิวค่ะ ก็คือเป็นการเอ้ยบิวค่ะ เป็นการที่ต้อนรับบิวกลับมาค่ะ เราได้วาดภาพอะไรบ้างครับตอนนี้ ก็วาดภาพบิวค่ะ แล้วก็เขียนเออประมาณว่าให้กลับมาเรียนเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะทุกคน
ก็คิดถึงเบลค่ะ จะพาเบลไปที่เลี้ยงที่ไหนบ้างไหมพาไปกินข้าวหรือไปที่ไหนบ้าง จะพาไปกินหมูกระทะค่ะ

ไปทั้งแก๊งเลยหรือว่าไงครับ ไปทั้งห้องเลย ก็ไปทั้งห้องเนี่ยค่ะ
ครับแล้วมีมีอยากอะไรฝากถึงบิวบ้างไหม ก็อยากให้กลับ
มาเรียนเร็วๆกับพวกเราค่ะทุกคนคิดถึงบิวมากค่ะ
นี่ไปกินหมูกระทะกันทั้งห้องเลยค่ะ
ก็เป็นน้องบิวไปด้วยเลยเพื่อนยังเรียกน้องบิวเลย